คุณผู้ชมมาดูกันเรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นซ้ำๆกันหน่อย
โค้งสะพานพระรามสี่ถ้าคนอยู่แถวนั้นคุณจะรู้ดี
อุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยมากครั้งแล้วครั้งเล่า
คนแถวนั้นก็เชื่อว่าตรงนี้เป็นโค้งอาถรรพ์ล่าสุดเกิดขึ้นอีกแล้ว
แล้วรถเนี่ยกล้องหน้ารถบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้

ตอนแรกก็อยู่เลนซ้ายดีดีแล้วก็ปาดมาทางเลนขวาสุดท้ายไป
พุ่งชนแท่งแบรีเออร์คันนี้นะคะเป็นรถมอเตอร์ไซค์

กล้องหน้ารถที่ตามมาจับภาพดูกันอีกครั้งหนึ่งอะนะคะ
เออลักษณะแหกโค้งลงไปชนแท่งแบรีเออร์เลยนะคะ
คุณผู้ชมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเมื่อวานนี้ค่ะ
ตอนเย็นบริเวณโค้งสะพานพระรามสี่
ใกล้เมเจอร์ฮอลลีวูดที่ปากเกร็ดนนทบุรี

ทะเบียนหนึ่งกไก่ครคังเก้าแปดศูนย์ห้านนทบุรี
จอดคว่ำอยู่บนถนนแบบนี้นะคะ
จนสุดท้ายเนี่ยคนขับขี่รถมอเตอร์ไซค์เสียชีวิตเลย
ทราบชื่อก็คือในอ่องเซยาลินอายุ สามสิบเอ็ด ปีเป็นชาวเมียนมา
สภาพศพนอนคว่ำหน้าเสียชีวิตแล้วก็มีผู้บาดเจ็บสาหัสด้วยคือนายเนียงอายุ ยี่สิบสอง ปี
ทีมกู้ชีพจากโรงพยาบาลชลประทานก็ช่วยนำส่งโรงพยาบาลชลประทานปากเกร็ด
จุดเกิดเหตุเนี่ยคนในพื้นที่เขาเล่าว่าคือเกิดอุบัติเหตุแบบนี้หลายครั้งค่ะ
ส่วนใหญ่เป็นรถเสียหลักแล้วก็พุ่งชนขอบสะพานจนชนเข้ากับเสาไฟฟ้า
บางรายกระเด็นตกลงมาเสียชีวิตจนเป็นที่กล่าวขานว่าเป็นโค้งอาถรรพ์
ล่าสุดคุณเขมิกาพรมพันธ์ใจค่ะ ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยลงพื้นที่ไปพบกับ
เฉลิมเผือกอ่วมเป็นวินรถจักรยานยนต์ระแวกนั้น
ยืนยันอีกเสียงว่าบนสะพานพระรามสี่เกิดอุบัติเหตุบ่อยมาก
ส่วนใหญ่จะเป็นรถจักรยานยนต์ที่ขับมาโดยคนต่างถิ่น
เพราะว่ามาทั้งเร็วแล้วก็ไม่ชินเส้นทางด้วยก็เลยหลุดโค้งบ่อยครั้ง
ส่วนตัวเชื่อค่ะว่าเป็นเพราะว่าอาถรรพ์ตัวตายตัวแทน
ก่อนหน้านี้เคยมีคนประสบอุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์หลุดโค้งแบบนี้ค่ะ
ร่างตกลงมาใส่รถเก๋งเสียชีวิตก็มีมาแล้วค่ะ
ก็ประมาณเกินยี่สิบอะ ตั้งแต่ผมอยู่ฝั่งนู้นนะ
กำลังสร้างนะตอนกำลังสร้างก็มีคนตายนะ
ข้างบนที่ตายก็ข้างบนก็น่าจะเป็นตัวแทนเหมือนกัน
เพราะตายข้างบนก็มีหลายศพนะไม่ใช่ว่าร่วงลงมาอย่างเดียวนะ
ถ้าหล่นมาอย่างเดียวแล้วที่เดียวกันตรงนี้อาจจะเป็นตัวตายตัวแทน
ที่เดียวกันเป๊ะเลย แต่บางคนเชื่อนะก็บอกว่าสาเหตุที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยๆเนี่ย
เป็นความประมาทเพราะว่าขับรถเร็วเพราะว่าจากการลงพื้นที่
พบว่าลักษณะของโค้งนี้นะคะเป็นลักษณะคล้ายโค้งหักศอกไง
เพราะฉะนั้นถ้ามาด้วยความเร็วแล้วก็ไม่ชินเส้นทางก็อาจจะเป็นอย่างที่เห็นไปเมื่อสักครู่ตามคลิป
เพราะฉะนั้นควรขับรถด้วยความระมัดระวังก็จะช่วยลดอุบัติเหตุได้
โดยเฉพาะใครผ่านไปผ่านมาเส้นนี้ก็ชะลอความเร็วลงหน่อยนะคะ